ไปดูเรื่องของกิจกรรมในวันหยุดวันว่างกันบ้าง
หลายครอบครัวอาจจะส่งเสริมให้กับบุตรหลาน
ได้ฝึกศิลปะหรือว่าวาดภาพเป็นงานอดิเรก
เพราะว่าการวาดภาพก็จะส่งผลต่อทักษะของการทำงานการเรียนรู้ด้วย
เป็นการฝึกศิลปะใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน
แล้วก็ฝึกสมาธิลดการให้ความสนใจกับโซเชียลมีเดีย
เพราะฉะนั้นในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาก็มีเด็กๆรวมกันกว่า ห้าร้อย คนนะคะ

ซึ่งการประกวดว่าภาพครั้งนี้เป็นการประกวด
ที่ตัดสินวันเดียวที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยเลยนะคะ ครับ
นี่คือเยาวชนกว่าห้าร้อยคนนะคะ
กำลังเพลิดเพลินกับกิจกรรมวาดภาพระบายสี
ร่วมกับศูนย์วิเคราะห์ศักยภาพปัญญาธารา
จัดแข่งขันวาดภาพระบายสีขึ้น
กิจกรรมครั้งนี้ต้องการคัดเลือกเยาวชนที่มีพรสวรรค์ทางด้านศิลปะ
พร้อมจะผลักดันและส่งเสริมให้เยาวชนได้พัฒนาความคิดสร้างสรรค์
หมกมุ่นกับการเล่นเกมหรือสื่อออนไลน์ด้วยนะคะ
โดยหัวข้อในการวาดภาพระบายสีครั้งนี้ก็จะสอดแทรกให้เยาวชนได้รู้จักการตีความในแง่มุมต่างๆ
แล้วก็นำเสนอเป็นผลงานของตัวเองค่ะ
โดยมีการแบ่งการแข่งขันเป็น สี่ กลุ่มตามช่วงอายุตั้งแต่ สี่ ปีจนถึง สิบแปด ปีนะคะ
กิจกรรมครั้งนี้ก็เลยได้รับความสนใจจากเยาวชนเข้าร่วมกันจากทั่วประเทศกว่า ห้าร้อย คนละค่ะ
รวมถึงความคิดสร้างสรรค์จินตนาการด้านต่างๆ เพื่อนำมาใช้ในการเรียนรู้แล้วก็ดำเนินชีวิตแบบยั่งยืนต่อไปนะคะ ใช่ แล้ว ค่ะซึ่งการที่ประกวดครั้งนี้ ครับ โอ้เด็กๆเขาลงสีสวยนะ สดใส ดีอะอืม
ผู้ที่ได้รับรางวัลชนะเลิศในแต่ละกลุ่มก็ได้รับทุนการศึกษาได้รับโล่ประกาศเกียรติคุณแล้วก็ได้ไปทัศนศึกษาที่ประเทศจีนด้วยนะคะ